ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน สวัสดี ครับ กลับมาพบกันอีกวันหนึ่งแล้วนะครับสำหรับรายการ ร้อง ได้ สวัสดีค่ะ ร้องได้
เราเป็นรายการเกมโชว์ที่มีเพลงลูกทุ่ง

ตอนนี้เราก็เข้าไปนั่งพักเป็น

ชมไปแล้วเรียบร้อยคนไทยทั้งประเทศตอนนี้ค่ะ

ก็มีสิทธิ์ได้รับแต้มนะครับสะสมลุ้น

เท่านั้นนะคะเพียงแต่คุณชอบชมแชร์หรือว่าเปิด

เรียกว่าเป็นการแชร์ที่ได้เงินได้รางวัลนะครับไปแชร์อะไรอย่างอื่นอาจจะผิดกฎหมายอาจจะโดนโดนจับได้ คุณป๋าอย่างอื่นอาจโดนจับอันเนี้ยไม่ใช่แค่
เด้งเดียวต้องบอกเลยว่าเด้งเด้งเด้งเด้งเด้งเด้งเด้งเด้ง สามเด้ง ตอนนี้นะครับผม ผมมีความ อะไรคะ
สึกว่าผม ผมได้รับรังสีโซล่าเซลล์อะไรมานี่ไง
คุณเอาจานดาวเทียมมาติดไว้บนหัว คุณ
นี่คุณติดไทยรัฐทีวีขนาดนี้
เลยนะครับคุณต้องดูตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเหรอเนี่ย

ยิ่งขึ้นทีวีอาจจะดูจอแบนแต่ว่าเรด้าบนศีรษะ อันนี้เป็นจานรุ่น

ดูไทยรัฐทีวีตลอด
ไร อันนี้แต่งตัวแนวนี่กราเซีย España España สเปน เออสเปนไง อ่าเอสปัญญาฮะ อะไรคือเอสปัญญา เอาเหรอ ไม่รู้อ๋อสเปนนี่ต้องเอสปัญญา ไม่รู้แต่ว่าไปสเปนไปสเปนไม่บ่อยแต่ว่า

เข้าสินค้าจากสเปน อ่าคุณป่าไม่เคยรู้จัก
แมลงวันสเปนเหรอนี่ เป็นคนนำเข้าใช่เป็นตัวแม่ของ

วันกระพือปีก โอ้กลับว่าถึงบอกว่าถ้าเกิดกินแมลงวัน
เป็นไปแล้วนี่มันจะ คึกคักคึกคักปึงปังปึงปัง
เนี่ยวันนี้ใครก็ตามที่สัมผัสผิวกายดิฉัน
รับรองคึกคักปึงปังแน่นอน ไม่เอาดีกว่าผม แค่นี้ผมก็
แล้วผมไม่อยากจะคึกคักไปกว่านี้ แต่ว่าคุณป่าคึกแล้วแต่ว่าด้าน

รุษที่ดูเหมือนจะเหี่ยวเฉาปนคึกคักนะฮะนั่ง

ค่ะคุณป่าค่ะคุณพลนะคะคุณขุนแผนคุณปัญญาคุณ
พลอย คุณหมาน้อย และคุณอ้าว คุณสรพงษ์หายไปไหนอะเนี่ย คุณสรพงษ์ แกรู้หรือเปล่าว่าเรามีอัดเทปกันวันนี้ คุณป๋า

เป็นได้ เออใช่นี่น่าช่วงนี้อากาศเย็นๆด้วยมีใครแจ้งแก

คุณป๋าเมื่อเช้าได้ไหว้สรร
พระภูมิไหม เหรอ ตายแล้วเจ้าที่ท่านต้อง

ร้องได้ให้ร้าน
เขาเจ้าของอยู่ครับ เดี๋ยว คุณสรพงษ์

ไฟ เอาสิว่าความจริงยังไง

ดิฉันมีสุภาพบุรุษคนหนึ่งนะคะ
ที่ดิฉันอยากจะทักทายกับเขาสักนิดนึงเพราะว่า

ดูสิมาวันนี้อุ้ยตาย

โอ้โหชอบจริงๆ

หล่อแล้วคือเขาย้อน

นึงให้มันเรียบ
รอ รอแต่

ผมดูรายการนี้มาสองสามเดือน ผมยังไม่เห็นคุณหมาน้อยนี่พูดสักคำเลย ครับ

หลายท่านก็อาจจะสงสัยว่าเอ๊ะเป็นอะไรกับทางผู้จัดรายการ

เย็บ เขาไม่ได้ เย็บ แต่เป็นคน แข็ง แรงนี่ ทำงานคนทำงานจะ แข็งแรง เลย โชว์ ซี่โครงซะหน่อย

สบายดีครับ อ๋อวันนี้เปลี่ยนเป็นสีฟ้านะคะ

กับ ขออนุญาตครับ

ปากกระบองเข้าหาตัวกระต่ายอะสิ อ่า
คุณเป็กกี้ไอ้หนุ่มครับ ค่ะ

ไอ้ที่เหม็นเนี่ยของเขาหรือของเราเอง

สองสาม อายเขาอายเขา ไม่อยากจะบอกว่าอย่างที่พี่ปัญญาทำหลานที่บ้านก็ทำได้
แล้วเก่งรับ
ได้ด้วยนะหลานที่บ้านรับได้ด้วย
ไม่ได้ใช้มือแล้วปุ๊บโยนแล้วปากครับ

เอาล่ะโอ้ยหนุ่มล้วนเลยนะคะวันนี้นะคะ

ดิฉันจะขออัญเชิญวิญญาณก่อนนะคะ

เป็นดาวมริตยูใหญ่อยากให้ทุกท่านในสตูพนมมือนะคะ
คุณผู้ชมทางบ้านเหมือนกันถ้ามีเด็กนั่งอยู่ด้วย
ตอนนี้ให้ปิดตาเด็กก่อนนะคะ
ล้อเล่นเขาเป็นคนน่ารักที่รูปร่างใหญ่
แต่หัวใจสุดแสนจะใส่กิ๊กคุณรันมาค่ะ

ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน

สวัสดีครับคุณรันมา
โอ้โห โบราณว่านะครับ

พอที่จะมีดวงมีโชคหรือว่าได้ของดีเนี่ย
ราศีรัชมีมันจะเปล่งปลั่ง
คุณดันมาเนี่ยมารายการของเราเนี่ย

ปรก ฮะ ไม่ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณป๋าอันนี้คุณป๋าชมเหรอคะ?
ดูไม่ดีดูไม่มีราศี ดูไม่คลีน

หน้าตาดูมีรับกับเงินล้านที่เขากำลังจะได้

แม่ค้าหาว่าเป็นนกเงือกก็จับเข้าสวนสัตว์
โอ๊ยนกเงือกอะไรจะตัวใหญ่ขนาดนี้
อ๋อมีมีตรงนี้มีมีจะงอยตรงนี้
นี่ทรงผมคุณนะนี่ถ้าคุณทำแล้วไปยืนอยู่หน้าสตูนะ
คุณช่วยอนุรักษ์สัตว์โลกไปได้หลายชีวิตเลยนะ

แล้วก็อยู่กันอย่างมีความสุขทั้งครอบครัว
อยากเป็นนกกระจิบไหมล่ะจะได้ไฟจุดนะ
พักไปหนึ่งวันองค์แม่ไปทำอะไรมาบ้างองค์แม่
หรับแขกโอ้ยขนขึ้นตำหนักกัน
มุกเคิร์มจังเลยอะ ไอตอนเคิร์ฟไม่ได้กลัวตอนช็อตเดี๋ยวเฮ้ย รัก
มาเนี่ย แบบนี้นะถ้าไปถ้าไปหาดชวนไปด้วยมา ไปไหนนะ

ไม่ต่อให้ร่มใหญ่ทั้งประเทศก็กลางเธอไม่มิดคุณ
ผู้หญิงอะไรโอ้โหเอียกับสามคนโอบ
ยังมีความสามารถทางด้านละคร

จะเป็นละครที่ใช้ผู้ชายเล่นหมดผู้ชายล้วน

ใช่ก็เป็นที่มาของผู้ชายชาตรี

วันนี้มีละครชาตรีมาฝากเราเรื่องอะไรอะ

ตายเหมือนสารพีตักข้าวเนอะ

เราจะออกไปเที่ยวในกลางป่า
เพื่อไปเก็บผลหมากรากไม้

ออกไปเที่ยวในกลางป่าจะดีฝ่านะคะ
อันนี้ท่าลำ เออไม่ต้องบอก

อีกแล้ว จำได้

เรื่อง

ค่เนี้ย พระเอก

พอแล้ว เวลามันน้อย พอแล้ว คุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้คุณรันมานะครับ

ร้องเพลงเพราะเสียงใสกันมากเลยนะฮะ
วันนี้เธอก็จะมาเริ่มที่เพลงที่สอง
แต่อย่างที่ผมได้บอกไปนะครับว่า

ซูนะครับเราเปลี่ยนตัวช่วยทั้งหกแผ่นป้ายนะครับ
มีตั้งแต่อันนี้คงไว้เหมือนเดิม
คือเปลี่ยนเพลงได้แต่ยังอยู่ครับ
อันนี้ใหม่ค่ะข้ามเพลงนี้ไปเลย

ล้านหนึ่งไปเลย อันนี้คือตัวช่วยใหม่ ล้านหนึ่งไปเลยนะฮะ สุดยอดไหมครับ

ตอนนี้ทุกท่านที่อยู่ในที่นี้เราให้คุณบอกเพลงเก่งของคุณ
ที่คุณร้องคิดว่าจะร้องไม่ผิดเด็ดขาดเพลงนี้

ไม่ว่าคุณจะร้องเพลงอะไรอยู่คุณร้องเพลงเก่งของคุณ
ซึ่งถ้าคุณร้องผิดอีกก็ไม่รู้จะช่วยยังไงแล้ว

แต่ว่ายังไม่หมดแต่เพียงเท่านั้นค่ะ
ตัวช่วยใหม่มีอีกนะคะนั่นก็คือ
ฟังเลยให้ฟังแบบมีเนื้อร้องด้วย

ท่อนนะครับ โอ้โห สุดยอดเลยสุดยอดไหม ชอบชอบชอบ ค่ะ

ถ้วยเก่าที่เลิศก็ยังอยู่
เช่นต่อไปครับโทรหาคนที่รู้จักได้ยังอยู่
เหลืออีกหนึ่งตัวช่วยอันนี้เป็นตัวช่วยเก่า
ที่คิดว่าอยู่แล้วจะมีผลมีประสิทธิภาพ

ร้องผิดได้หนึ่งคำยังอยู่นะครับ

ไม่ต้องกดไฟจองสิทธิ์ไว้รอเสียบแล้วนะคะ
นั่งสบายคอยให้กำลังใจผู้เข้าแข่งขันก็พอค่ะ

เพลงแรกถ้าร้องผ่านรับ สามพัน บาท
เพลงที่สองที่กำลังจะร้องนี้ถ้าร้องผ่าน
หกพัน บาท เพลงที่สาม หนึ่งหมื่นบาทค่ะ

เพลงที่แปด สามแสนครับ

และเพลงที่สิบหนึ่งล้านบาท

ครั้งหนึ่งหน้าเท้าสุระนา

เตะก้านคอแหละ ร้องได้